กาแฟเอ็มเพรสโซ่ดับเบิลช็อต
อมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

หรือฉันต้องรอให้ชิน

รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาฉันเอ่อคอ

ความเข้มแข็งที่ต้องต่อสู้ของคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าคนเป็นแม่เนอะคือต้องสู้อะคุณป่า
ต้องทำเพื่อลูกที่กำลังจะเกิดมาต้องฮึบฮึบพลังที่มีอยู่นิดหน่อย
กัดฟันแล้วทำจริงๆ ทำไปแล้วพี่บัว ดีด้วยในส่วนผิดถูกเป๊กไม่รู้หรอก
แต่ว่า ต้องชื่นชมในความเข้มแข็งของพี่บัวแหละว่า ในภาวะที่ท้องใจก็แกว่งอยู่แล้ว
แล้วทำได้มั่นคงขนาดเนี้ยความกดดันด้วยภาวะอดหยากในครอบครัวด้วย
กรับไว้ทั้งหมดแล้วยังทำได้อย่างเงี้ย ถือว่าสุดยอดมากนะคะ

ยังโชคดีนะที่มีรายการของเรานะครับ
งั้นคุณบัวต้องไปเหนื่อยทำอย่างอื่นแบกหามไม่ต้องครับ
มาที่นี่เพียงแต่ต้องการสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือใจที่เข้มแข็งเท่านั้นเอง
นะครับให้ผ่านไปได้นะครับคุณบัวพร้อมหรือยัง
จะฟังคำเฉลยแบบยืนหรือแบบนั่ง
ขอยืนค่ะ ขอยืนนะ มา ยืนกับคุณเป๊กกี้เนี่ยนะครับ
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
ถ้าร้องได้รับแปดหมื่นบาทแต่ถ้าร้องผิดหกหมื่นที่มีอยู่นะครับ
จะเหลือสามหมื่นบาท เพลงที่ห้านะครับ
แปดหมื่นบาทคุณบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่

ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
มาตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
มาได้โดยที่ไม่มีตัวช่วยเลย
เพลงแล้วนะครับที่ร้องไปโดยไม่มีตัวช่วยเลย

สภาวะกดดันมาได้ถึงขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องหมูเลยค่ะ
กับผู้หญิงที่ตั้งคันนะคะ
นี่ค่ะภาวะของคุณเป็นแม่คุณผู้ชม
พี่แดงอยากคุยอะไรกับภรรยาไหมคะ
แม่แม่เก่งจังเลยเนอะ

จากเพลงของเอิ้นขวัญวรรณญานะครับ
ผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนนั่นเองนะครับ
ยอดเยี่ยมมากนะฮะต้องขอชมเลยเก่งจริง
สามารถ ผ่านสภาวะความกดดันอย่างสูง
ซึ่งน้อยคนแม้จะเป็นผู้ชายอกสามศอกก็อาจจะไม่ไม่ได้

ลูกดิ้นหรือยังคะพี่บัววันนี้

เขาฟังเพลงอยู่นะฮะแล้วก็คุณบัวก็สามารถก้าวข้ามผ่านครึ่งทางของร้องได้ให้ล้านเราแล้วนะครับ
ผ่านไปห้าเพลงแล้วเหลืออีกห้าเพลง
ซึ่งเป็นไปได้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะถ้าได้ล้านหนึ่งจริงจะเป็นยังไงพี่บัว

ลองจินตนาการไปได้จะทำให้เรามีกำลัง มีแรงบันดาลใจ หลับตา
ในการที่จะก้าวต่อไปเพราะว่าความฝันเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ
คนเราต้องมีความฝันฝันแล้วต้องไปให้ถึงไปไม่ถึงไปสักครึ่งทางก็ยังดี
แต่ถ้าไม่ฝันเลยเนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปทางไหน
ต้องมีความหวังค่ะหล่อเลี้ยงหัวใจ
เมื่อกี้แค่หลับตานึกนะยังเหมือนได้จริงเลย
แต่ว่าต้องมาลุ้นกันในครั้งหน้าคุณที่รักวันนี้เวลาหมดแล้ว

หลังจากรายการของเรามีรายการเกมต่อชีวิตรออยู่

จากกันด้วยรอยยิ้มอีกแล้วนะฮะจากกันด้วยความสำเร็จเรามารอลุ้นกันต่อนะครับ
คุณบัวจะอยู่กับเราเป็นวันที่สี่ครั้งหน้า ต้องมีเงินแสนกันแล้ว
สำหรับคุณบัวเพราะว่าจะขึ้นที่เพลงที่หก หนึ่งแสนบาท
และถ้าไปถึงเพลงที่เจ็ดตามเป้าจริงเราจะหยุดเธอได้ไหม
อะไรจะหยุดคุณบัวได้ไหม อาจจะไปถึงเพลงที่สิบก็ได้
ขอให้เบรกแตกแล้วไปยาวเลย
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
นาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ

วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลูกคนแรกคุณแม่ได้ช่วยเลี้ยงไหมพี่บัว

ใช่เขาเลี้ยงเรา เลี้ยงเรามาแล้วเขายังจะได้มาเลี้ยงหลานอีกแบบ
เนี่ยสุดยอดของแม่แล้วจ้ะแล้วเราก็มาเป็นแม่
เราก็รู้อีกทีว่า นี่นะชีวิตแม่ต้องสู้เหมือนแม่ค่ะ
สู้ หรือ หยุดครับ สู้ไว้ เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้าน
ชื่อเสียงเรามี
กจะจนถึงอดจะทนเต็ม